ขอให้แฟนๆไทยรัฐทุกๆคนนะฮะมีความสุขมากๆนะครับ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะฮะ

เพราะว่าปีนี้เป็นปีไก่ย่างปีปีไก่ไฟ

ข่าวใส่ไข่นะครับไทยรัฐทีวีติดตามชมด้วยนะครับ